ตามความเชื่อของคนโบราณว่ามะพร้าวเป็นน้ำที่อยู่สูงที่สุด
และจะต้องเป็นมะพร้าวแก่ที่ไม่มีจาว
การเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ
ตามความเชื่อนั้นก็เหมือนกับว่าได้เอาน้ำจากสวรรค์มาล้างหน้า
เพื่อให้ศพนั้นได้ไปสู่สวรรค์
แล้วก็ เนื้อมะพร้าวล้างหน้าศพเนี่ยจะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง

คนที่นอนกัดฟันหรือนอนกรน
ถ้าได้กั้นใจกินก็จะหาย

สุธีปันถาครับเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดโสภณา

อายุ สามสิบ ครับ แล้วเริ่มทำอาชีพนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ อ่า

หลังจากออกโรงเรียนออกจากปวชเทคนิคเนาะ

ใจสั่นเต้นแรงทั้งกลัวทั้งตื่นเต้นเลยฮะ

เป็นศพที่เหมือนคนนอนหลับธรรมดาครับ
เพียงแค่ย้ายที่นอนจากนอนบนที่นอนไปนอนในโรงเท่านั้นเอง
ก็ทำได้สักสองงานสามงาน
แล้วมันเป็นอาชีพอาชีพเดียวที่สืบทอดมาจากต้นตระกูล

พ่อของปู่ก็ทำมาเรื่อยๆ

วันเอาลงเนี่ยคือเมื่อศพมา

พอหลังจากนั้นเราก็ได้ของครบแล้ว

ก็คือบูชาครูขอเบิกโรง

ไม่ให้ศพมันดีดก็คือมัดสามส่วนก็คือ คอมือแล้วก็นิ้วโป้งเท้าแล้วก็ดึงขึงยาวคือไม่ให้ศพมันยึดอะไรก็เลยเป็นพิธีสืบต่อกันมาการตาสังมัดมือ แล้วพอม
เผาผมก็จะต้องมาแต่เช้าเหมือนเดิม คือมาเตรียมเมนกวาดเตาทำความสะอาดด้านบ

โมงเย็นเงี้ยเริ่มทอดผ้าก็เดี๋ยวจะออกไปถือตาลปัตร
เสร็จแล้วถึงชุดประธานก็ย้ายมาถือตะเกียง
ส่วนผู้ช่วยอีกคนก็มายกของออกแล้วก็รอกดกิ่งอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนรายได้ก็แล้วแต่ทางเจ้าภาพครับ
บางทีทายกเขาก็คุยให้พันห้าสองพัน

บางงานผมก็ได้แค่คนละสองร้อยก็มี
ไม่ได้เลยก็มีฮะก็จะมีช่วงที่ศพไม่เข้า
ช่วงช่วงกลางกลางปีครับศพจะไม่เข้าเลย
ช่วงปลายปีต้นปีนี่จะจะจะเยอะหน่อยครับ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภาอะไรพวกนี้จะจะพอมีเข้ามาบ้าง

อย่างอาชีพผมเนี่ยใครก็จะมาเอาครับ
แค่รู้ว่าเป็นสัปเหร่อเขาก็กลัวกันหมดแล้ววัยรุ่นสมัยนี้

ญาติของผู้หญิงเขามองไอ้เนี่ยมันก็ขี้คุกขี้ยาสักเต็มตัว
เขาก็จะไปมองกันอย่างนี้เพราะว่า
ภาพสังคมเขาก็มองกันอย่างนั้นอยู่แล้วสำหรับคนสัก
อยู่คนเดียวก็โอเคฮะเราเอาตัวเองยังไม่รอดเลย
ภาระเราก็มีต้องดูแลแม่อะไรอย่างนี้
คือเราจะเอาเขาเนี่ยมาเหนื่อยกับเรามันก็ใช่ที่
ก็เลยอยากอยู่คนเดียวแบบนี้ดีกว่าฮะ
สบายใจของเราด้วยเราจะทำอะไรก็ได้ทำแบบมันง่ายๆฮะง่ายๆ
อุปกรณ์หลักๆที่ที่ผมมีมีดเล่มแรก
ไปเจอที่แผงพระแล้วมันถูกใจเนี่ยครับก็จะเป็นเล่มนี้
เมื่อก่อนมันไม่เคยคมฮะก็มารับให้มันคม
เพื่อเอาไว้ตัดสายสิญจน์ตาสังที่มือก่อนที่จะเอาศพเข้าเตา
แล้วก็จะเป็นเล่มใหญ่ เล่มใหญ่นี่เอาไว้ตอกมะพร้าว
สัปเหร่อบางที่เขาก็จะมีการเอามีดเนี่ยไปเฉาะโลง
แต่สายผมจะไม่มีทางผมจะไม่มีมาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณตาทำอะไรพวกนี้จะไม่มีมาแล้ว
แล้วผมไปได้ยินมาว่าไอ้ญาติเนี่ยเขาเคยไปเผาอยู่ที่นึง
แล้วคนตายเคยมาเข้าฝัน ว่าสัปเหร่อเขาไปเฉาะโลงอะ
เหมือนไปเฉาะขาเขาไปฟันขาเขา
ส่วนเครื่องรางที่ติดตัวตลอดก็จะมีพระมเหสวน
แล้วก็จะเป็นที่ติดย่ามตลอดก็จะเป็นตะกรุดกาวสะท้อนของครูบาน้อยวัดศรีดอนมูล
เครื่องรางนี่ก็จะมีไว้เพื่อความมั่นใจ
บางวันก็ลืมพกมาก็จะมีแบบหงุดหงิดนิดหน่อย
กลับบ้านไปเอาก็มีอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็คือ ยึดหลักของครูบาอาจารย์ครับ ยึดมั่นในครูบาอาจารย์
ไม่ให้มันเสื่อมเสียทำให้มันถูกต้องตามวิธีเผาให้หมด
พวกวิชาอื่นผม ไม่ได้คิดอยากจะศึกษาฮะ

ผมมาสายนี้แล้วผมตัดตัดเลยฮะเรื่องศาสตร์มืดอวิชชาอะไรพวกนี้ผมตัดเลย ข้อห้ามหลักๆของผมก็คือห้ามทำผิดครูห้ามทำอะไรที่มัน
ลบหลู่แล้วก็เมื่อทำงานกันอยู่สองคนเนี่ยอยู่หน้าเตาคนอยู่หลังเตาคนหนึ่งห้ามคุยกันเพราะว่าของที่มองไม่เห็นตัวเนี่ยเล่นยาก
ก็เลยไม่ไม่อยากไปลบหลู่
ปกติผมก็เป็นคนถือศิล

แต่อาจจะครบมั่งไม่ครบมั่งเลย
ผมมันไม่คนคนไม่กินเหล้า

ก็มีแค่สูบบุหรี่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องศักยันต์มันเหมือนเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ

ที่ผมสักเนี่ยเริ่มจากตอนอายุสิบห้าสิบหกเหมือนกัน
คือมีพระที่เป็นอาจารย์ศักดิ์ด้วย
พอเริ่มสักสักพักมันก็เริ่มติดจนมันขนาดนี้แหละครับ

ก่อนที่จะนำศพเข้าเข้าเตา
เป็นการขอครูบาอาจารย์ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ก็จะมีทูบเทียนดอกไม้ มะพร้าว
และอุปกรณ์ต่างๆ มีการทำพิธี
ขอเข้ามาแล้วก็ทำน้ำมนต์ธรณีสาร อะไรก็เกิดในจิตข้าพเจ้าในใจข้าพเจ้าขอบูชาของพระเจ้าข้าพเจ้ามา
จงปกปักปกจิตทุราไป สาธุทางจงสุขสาธุ ธรรมังจงสุขสาธุสังฆังจง สุขสาธุ สาธุสาธุในวันนี้ ข้าพเจ้าจะ ขอ ทำน้ำมนต์นี้ที่ใช้ก็จะเป็น ใช้เพื่อ ดับพิษไฟ
เราก็จะพรมน้ำมนต์ เข้าไปข้างใน
ก็จะล้างหน้าล้างตาเพื่อความสบายใจ
นี่ก็คือเตาเผาศพ

คนตายจะมา
ปัจจุบันเตาเดี๋ยวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าควบคุมทั้งหมด

ส่วนการทำงานเราก็จะอาศัยใช้ถ่านลอง

แต่ถ้าเรามีถ่านมาเพิ่มสักหนึ่งกระสอบ
มันก็จะเหลือเพียงแค่ สามสิบ ลิตร

เมื่อถึงเวลาเราเอาศพเข้าไปปุ๊บ
เราปิดหน้าเตาเรียบร้อยเราก็เริ่มทำงาน
คือการทำงานคือเราจะเปิดหัวเผาบน

เพื่อให้ได้อุณหภูมิถึงสามร้อย
แล้วเราจะถึงจะใช้หัวเผาจริงในการเผา
เมื่อไฟติดเราก็จะปิดหัวเผาแล้วคอยเช็คควันอย่างเดียว
ถ้าควันออกเราก็จะเปิดหัวเผาบนเพื่อเผาควัน
การเผาศพมันก็จะใช้เวลาต่างกัน
อย่างถ้าศพคนอ้วนไขมันเยอะมันก็จะเผาง่าย
คนผอมแห้งติดกระดูกคนตัวใหญ่กล้ามเนื้อเยอะ
มันจะเผายาก ส่วนที่เผาง่าย เผาหมดไวหมดก่อนก็คือช่วงแขนช่วงขา
ส่วนที่ยากก็จะเป็นช่วงปอดช่วงสะโพก อันนี้จะเผายากมาก
เราจะต้องเปิดเตาพลิกศพ เพื่อให้ด้านบนของศพเนี่ยไปโดนความร้อนจากถ่าน
เพื่อให้ถ่านมันเผา ใช้เวลาก็อย่างต่ำก็สองชั่วโมง
อย่างมากก็ประมาณ สามชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมง
แล้วก็จะมีแบบประเภทศพที่ซีนถุง เป็นวัณโรคหรือว่าศพ เละมาอย่างเงี้ย
ก็ทางโรงพยาบาลก็จะซีนมาเราก็จะ ไม่ได้มีการรดน้ำศพ
ก็เอาเข้าเตาเผาเหมือนกัน
ช่วงแขนขาเนี่ยจะไหม้หมดแล้วจะเหลือช่วงลำตัว
แล้วก็จะมีการพลิกศพ ศพก็จะอยู่บนกองถ่านที่มีไฟไม่ค่อยแรงมาก
ส่วนอันนี้ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับ พลิกศพ
คือ ด้านนี้จะเป็นการเสียบเข้าไปที่ช่วง ช่วงไหปลาร้า
ก็จะโกยเข้ามากองอยู่แถวแถวหน้าหัวเผา ประมาณนี้
เมื่อเสร็จตรงนี้แล้วเราก็จะปิด แล้วก็เปิดหัวเผา
เปิดด้านล่าง ให้ลมมันเข้าให้มันระบายความร้อน
เพื่อตอนเช้าเราจะได้มาเก็บกระดูกได้ ในตอนเก็บกระดูกตอนเช้า
เราก็จะ มาก้มอยู่ตรงนี้ใส่ถุงมือคู่นี้ มาก้ม
แล้วก็คอยหยิบทีละชิ้น เพราะว่าทางญาตินั้นต้องการกระดูก
ไม่ได้ต้องการขี้ทงขี้เถ้าไม่ต้องการถ่าน
เพื่อความสะดวกในการ เอาไปทำพิธีแปรธาตุทางศาสนาดับธาตุนะฮะ
เราก็เลยจะต้องเก็บเฉพาะกระดูกอย่างเดียว
แล้วมันก็มีกรณีหนึ่ง ที่ผมเคยเจอ
ก็คือ มีคนมาบอกว่า ญาติเขาโดนของ
เขาจะขออัฐิไปแก้ของ แต่พอมาผมมาถึงวัดแล้ว
ก็จะขอบาตรไปด้วย บาตรแตก
ผมก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้เป็นการแก้ของ
แต่มันเป็นการทำของคืน ผมก็เลยไม่สามารถที่จะให้ได้
และอีกอย่างคนที่มาขอนั้นก็ไม่ใช่ญาติของศพ
อันนี้มันก็เป็นจรรยาบรรณอย่างหนึ่งคือ
ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางคุณสัย
ทาง ไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรพวกนี้ครับทางอวิชชา
ก็เลยไม่สามารถที่จะให้เขาเอาเศษเถ้ากระดูกอะไรพวกนี้ไปได้

เพราะว่าจะหยุดวันศุกร์วันเดียวที่ไม่เผา
ตามความเชื่อคือวันศุกร์คือวันแห่งความสุข
จะมาโศกเศร้าเสียใจไม่ได้
แล้วก็วันพระใหญ่ก็คือขึ้นสิบห้าค่ำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หรือวันสำคัญทางศาสนา
อาชีพนี้ส่วนมากก็จะมีแต่คนดูถูก
หลายๆคนดูถูกสัปเหร่อไม่ให้เกียรติสัปเหร่อ
แต่สุดท้ายแล้วเมื่อตายก็ไม่พ้นสัปเหร่ออยู่ดีครับ
ถึงแม้จะมีรายได้น้อย

ผมมีความสุขกับมัน มีความสุขที่จะได้ทำกับมัน

ผมมีเวลาดูแลแม่ที่ยังป่วยอยู่ด้วย

มีเวลาดูแม่ที่ป่วยเดินเองไม่ได้
ต้องคอยพยุง ล้างไตทุก สี่ถึงแปด ชั่วโมง
อาชีพนี้มันเป็นอาชีพเดียว
มันเป็นมรดกชิ้นเดียวที่ตกทอดมาจากตระกูลผม

จนกว่าร่างกายผมจะไม่ไหว
สำหรับคนที่คอยดูถูก

อนาคตถ้าโลกนี้ไม่มีสัปเหร่อ

พวกคุณจะทำกันยังไง
พวกคุณจะทำกันยังไง